นี้ได้เชียร์นักเตะทีมชาติไทยกันเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเตะพร้อมกันทั้งสองคู่นะครับในกลุ่มของเรา
ซึ่งเราสบายใจไปแล้วในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่ม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยประเด็นสำคัญก็คือการจะได้เห็นผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองลงมาเล่นเป็นตัวจริง
เฉพาะส่วนใหญ่ที่เล่นตัวสำรองวันนี้ได้เล่นเป็นตัวจริงก็เป็นชุดที่อยู่ในชุดแชมป์เก่าเมื่อสองปีก่อน
อีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคาดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปเพราะว่าในสองเกมแรกนั้น
เราเจอกับทีมที่เขามาเน้นตั้งรับ มาวันนี้ฟิลิปปินส์ในฐานะเจ้าภาพตั้งรับไม่ได้นะครับ
เพราะพวกเขานั้นต้องการสามคะแนนเพื่อการันตีในการเข้ารอบกับทีมชาติไทยต่อไปในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับติดตามได้นะครับความพร้อมจากคุณเกริกชัยคุณโทนะครับว่าวันนี้ทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็ทีมไทยนั้นจะจัดผู้เล่นอย่างไรนะครับในการต่อสู้กันเพื่อ สาม คะแนนของทั้งสองทีมครับ
ทีมชาติไทยนะครับเตรียมที่จะลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในนัดสุดท้ายในศึกซูซูกิครับนะครับ
ซึ่งก็ตั้งเป้าที่จะเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
ทีมชาติไทยเตรียมจะลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์สปอร์ตสเตดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
โดยความพร้อมของทีมชาติไทยโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
เปิดเผยว่าเกมนี้จะมีการโลเตชั่นนักเตะ
เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามสองเกมที่ผ่านมาได้ลงสนามเป็นตัวจริง
แต่ได้กำชับเป้าหมายเดิมคือต้องคว้าสามแต้มให้ได้เช่นเดิม
ตอนนี้ทุกคนก็สมบูรณ์นะครับนะเรามีชุดหนึ่งชุดสองนะครับ
ฉะนั้นทุกคนก็อยากจะโชว์วันนี้เนี่ย
อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราอยากให้ทุกคนรักษา สถิติของเราไว้
โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สาม
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสินทวีชัยหาไทยรัฐนากุล
กองหลัง สี่ คนทางขวาใช้ทิสตองโดนะครับทางซ้ายใช้พีรพัฒน์นชยา
คู่เซ็นเตอร์จะเป็นอาดิสรพรมรักยืนคู่กับกรวิทนามวิเศษ
ตรงกลางมีอดุลลาวโซชารีชะปุยและประกิตดีพร้อม
ส่วนแนวลุกจะมีมงคลทศกัยทางขวา เกริกฤทธวีการทางซ้าย

ขณะที่สารวุฒิมาสุกกับเกริกฤทธิวีการที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
เปิดเผยว่าจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับเพื่อคว้าสามคะแนน
ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี
เพราะว่าเราเองผมเองกับทีมก็ได้ลงค่อนข้างน้อย
พรุ่งนี้เนี่ยเป็นโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ครับผม
ทุกคนก็คงตั้งใจเพราะว่าเป็น
ทุกคนก็ยังไม่ได้ใครสัมผัสในเกมสองเกมแรกก็

แม้ว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับ
แต่เกมนี้ทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์

เพราะว่าไทยเจอทีมอันดับโลกที่เหนือกว่านะครับ

ฟีฟ่าได้มีการประกาศอันดับโลกออกมาแล้วนะครับ

ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของโลกนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ของโลกนะครับ

สำหรับเกมที่จะพบกันของทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์
หากทีมชาติไทยชนะได้นะครับ
จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นอีกเป็น สองร้อยสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
หากเสมอจะมีเจ็ดสิบคะแนนนะครับ

ซึ่งแตกต่างจากเกมที่ไทยเอาชนะ

มีเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคะแนนเท่านั้นนะครับ

สามารถทำผลงานดีขึ้นไปเรื่อยๆ

ที่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
ในเดือนมกราคมนี้ได้เช่นกันครับ

รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ